มีผู้ที่แอบถ่ายคลิปของผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้ด้ามไม้กวาดตีลูกชายวัยสองขวบอย่างทารุณนะครับ
ก่อนนำไปแจ้งความกับตำรวจ ที่แรกดูเหมือนว่าจะไม่มีใครที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเด็กคนนี้ให้พ้นจากความรุนแรง
แต่ที่สุดแล้วเด็กได้รับการช่วยเหลือและดูแลแล้วนะครับ ติดตามจากรายงานครับ
เด็กชายวัยสองขวบถูกพ่อบังเกิดกล้าวทุบตีอย่างรุนแรง
แต่ไม่ว่าใครที่ได้เห็นคลิปนี้ล้วนรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดที่

จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นายพิรุณตู้ทัพทิม
เจ้าของกิจการร้านคาแคร์ในจ้างของพ่อเด็ก

เข้าแจ้งความกับตำรวจสนสาราแดง
โดยก่อนหน้านี้เขาได้นำเด็กชายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เด็กมีอาการตัวสั่นกุมมือตลอดเวลาเหมือนเป็นกังวล
แต่เมื่อเขาพยายามดูแลเด็กเริ่มมีอาการดีขึ้น

ส่วนสิ่งที่สร้างความสะเทือนใจยิ่งไปกว่านั้น
คือคำพูดของพ่อแม่เด็กที่บอกว่า
เด็กดื้อมากใครจะเลี้ยงก็เอาไป

โดยก่อนหน้านี้จะแอบเอาไปทิ้งหลายครั้งแต่ทำไม่ลง
พูดจาแบบเนี้ยตำรวจเขาก็หันมาสายตรวจบอกว่าเฮ้ยเองพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ เราเป็นพ่อเป็นแม่คนพ่อแม่เขาจริง
หรือเปล่าเขาก็บอกว่ายืนยันว่าใช่เขาเป็นพ่อแม่จริง แล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยจะจะแอบเอาไปทิ้งหลายครั้งแล้ว
แต่ก็ทำไม่ลงเขายังพูดอีกคำนี้ว่าทำไม่ลง
ผมก็เลยบอกแปลกนะผมก็เลยกังวลไงว่า
อยู่กับเด็กไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เด็กไม่ได้แล้วแบบนี้
คือความคิดเขาผิดแปลกไปมากอะ
หลังจากตำรวจชุดสืบสวนสนศาลาแดง
ติดตามตัวพ่อแม่เด็กและเด็กชายล่าสุดพบตัวแล้ว
และได้ควบคุมทั้งหมดมาให้ปากคำที่สถานีตำรวจ
หลังพบว่าไปเปิดห้องเช่ารายวันย่านเพชรเกษม
โดยพ่อของเด็กยอมรับว่าวันเกิดเหตุเมา

จึงได้ใช้ด้ามไม้กวาดพลาสติกตีลูก
ตามภาษาพ่อสั่งสอนลูกไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
ซึ่งปกติไม่ค่อยตีลูกแต่จะมีเพียงบางครั้ง
ที่ตีแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรง

หรือให้คนอื่นนั้นยอมรับว่าพูดจริง

ยืนยันว่าไม่กล้าทำแบบที่พูดแน่นอน
โดยหลังจากเกิดเรื่องก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ผมสอนสอนด้วยและตีด้วยพี่แต่วันนั้นคือผมเมาผมเลยตีแรงไปหน่อยผมก็ยอมรับผิดจากนั้นผมก็มา
ส่วนการดำเนินคดีเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาพ่อเด็ก
ฐานทำร้ายร่างกายและความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กมาตรา ยี่สิบหก

เจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จะทำการสอบปากคำพ่อแม่ของเด็ก
เพื่อดูว่าจะสามารถนำเด็กที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เยียวยาที่บ้านพักเด็กและครอบครัวได้หรือไม่
เนื่องจากพ่อและแม่เด็กไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน